ช่วงนี้ก็มีการแชร์ผ่านโลกโซเชียลกันมาก
ถึงภาพของกองทัพหนอน
ในหลายพื้นที่ของหลายจังหวัด
ที่ไปบุกที่อยู่อาศัยและสถานที่สาธารณะ

เพราะหนอนที่พบนั้นไม่มีพิษ
ส่วนที่ออกมานับล้านตัวในตอนนี้

อากาศที่แปรปรวนส่งผลให้หนอน
ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วครับ สถานการณ์หนอนคืบนับล้านตัวบุกวัดในอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์กัดกินใบไม้
ล่าสุดพบบางส่วนเริ่มกลายเป็นดักแด้
รอเวลาเป็นผีเสื้อแล้ว
ดักแด้สีเขียวที่เห็นเป็นพัฒนาการตามธรรมชาติของหนอนคืบ
ที่ผู้สื่อข่าวนำบางส่วนไปทดลองในถังพลาสติก
หลังช่วงสองวันที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
หลายแห่งด้วยกันมีกองทัพหนอนคืบ
นับล้านตัวออกกัดกินใบไม้
ต้นประดู่และต้นกัลประพฤกษ์
โดยเฉพาะที่วัดราชมุนีบ้านโคกจำเริญหมู่ห้าตำบลตานีอำเภอปราสาท
พบมีหนอนตัวอ่อนกัดกินใบประดู่ภายในวัด

และบริเวณลานหน้าอบตตานี
เจ้าหน้าที่ต้องนำรถดับเพลิงไปฉีดน้ำไล่นอน
และทำความสะอาดบริเวณสาราการประเรียนวัด
เนื่องจากมูลของหนอนซึ่งเป็นใบไม้

สำหรับหนอนคืบที่ผู้สื่อข่าวนำไปทดลองขังไว้ในถังพลาสติก
แปรสภาพเป็นดักแด้สีเขียวนั้น

ก็จะกลายร่างเป็นผีเสื้อตามธรรมชาติ
เพียงแต่ช่วงเป็นนอนคืบอาจดูขยักแขยงและน่ากลัวเท่านั้น
ด้านนายสรุธสุทธิอารมณ์ผู้อำนวยการบริหารศัตรูพืช
สำนักพัฒนาการอารักษาพืชกรมวิชาการเกษตร

กรณีที่มีหนอนจำนวนมากในพื้นที่โรงเรียนที่จังหวัดนครราชสีมา
เป็นนอนในกลุ่มนอนคืบแต่ยังไม่ทราบสายพันธุ์

และจำนวนหนอนที่เพิ่มขึ้นเกิดมาจากสภาพอากาศที่แปรปรวน
จึงส่งผลทั้งทางตรงและทางอ้อม
ทางตรงก็คือส่งผลต่อตัวหนอน
เนื่องจากสภาพอากาศที่แรงจัดก่อนหน้านี้
ทำให้อุณหภูมิในร่างกายของหนอนสูงขึ้น
จึงเกิดการเร่งการเจริญพันธุ์ทำให้หนอนโตเร็วขึ้น

เนื่องจากหนอนชนิดนี้กินพืชเป็นอาหาร
แห้งแรงใบพืชที่จะเป็นอาหารก็ไม่เพียงพอ

จึงเกิดการเคลื่อนย้ายลงมาจากต้นไม้เพื่อหาอาหาร
ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีงานวิจัยถึงสาเหตุที่แน่ชัด
เนื่องจากเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก
สำหรับวิธีการกำจัดหากอยู่ภายนอกสถานที่อยู่อาศัย
ก็สามารถใช้สารเคมีฉีดพ่นได้

ก็ใช้วิธีการกวาดหรือใช้น้ำฉีดล้าง
แล้วนำหนอนใส่ถุงก่อนนำไปฝัง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน